ผู้ชมครับวันนี้เราลงพื้นที่ไปหาความจริงให้แล้วนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่มีคลิปเมื่อวานนี้ นะครับแล้วท่านก็ได้ชมไปแล้วนะฮะแต่ว่าในมุมของคนที่เขาโพสต์คลิปเนี่ยเขาให้ข้อมูลเอาไว้มุมหนึ่ง เราก็อยากได้ทั้งสองมุมเพราะเป็นเรื่องของเพื่อนบ้านสองฝ่ายสองหลังที่บ้านเขาอยู่ติดกค่ะ อืม ค่ะัน อยู่ที่หมู่บ้านแถวถนนพระรามสองย่าน พระรามสองนะฮะคนไทยกับคนจีน โอ้โหตะลุมบอลกันคือถ้าดูจากคลิปแล้วเนี่ย อืม ค่ะ
จะเห็นว่าฝ่ายของบ้านที่เป็นคนไทยเนี่ยท่าทางจะโดนเยอะ อ่าเขาก็บอกว่าเขาโดนเยอะแหละแต่จริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้นเราไปหามาให้แล้วว่าเกิดอะไรแต่ว่าไปดูคลิปก่อนนะครับ ใช่
อันนี้มันเป็นคลิปที่เพิ่มเข้ามาเดี๋ยวเดี๋ยวย้อนไปดูคลิปเก่าก่อนนะคลิปที่เมื่อวานเนี้ยตอนที่ชุลมุนกันอะนะตอนที่ตีกันชุลมุนหน้าบ้านอ่าเนี่ยฮะคลิปเนี้ยฮะ
เนี่ยฮะคือความจริงคลิปมันจะยาวแล้วสุดท้ายเนี่ยฝ่ายของผู้ชายตัวใหญ่ๆสองคนเนี่ยอันนี้เขาเป็นชาวจีน ยังมีเอาถังขยะเนี่ยทุ่มใส่หน้ารถเก๋งที่จอดอยู่หน้าบ้านด้วย ค่ะ

คันนั้นนะครับ คือเหตุการณ์เนี้ยเป็นเพื่อนบ้านสองหลังฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นคนไทยเขามีด้วยกันสี่คนซึ่งฝั่งคนไทยสี่คนเป็นผู้ชายหนึ่งเป็นผู้หญิงสาม อ่าอีกฝั่งหนึ่งเป็นชาวจีนนะเป็นผู้ชายจีนรูปร่างสูงใหญ่สองคน แล้วอีกคนหนึ่งเป็นผู้หญิงอ่า
แต่ผู้หญิงเนี่ยเขาไม่ได้มาตะลุมบอลอะไรด้วยเขาจะมาคอยห้ามคนของเขาที่เป็นคนจีนสองคน ฝั่งคนไทยเนี่ยเยอะกว่าจริงแต่ว่าเขาตัวเล็กกว่า
แล้วเป็นชายหนึ่งหญิงสามนะก็สู้ไม่ไหวอะฮะตามภาพในคลิปนะชุลมุนวุ่นวายสุดท้ายก็บาดเจ็บไปตามๆกัน ก่อนจะจากกันคนจีนก็เอาถังขยะทุ่มใส่ รถที่จอดอยู่ข้างหน้าบ้านกระจกก็พังแตกเสียหาย มีคนเอาคลิปนี้ไปโพสต์ในสังคมออนไลน์นะครับแล้วก็ให้ข้อมูลบอกว่า เขาเป็นชาวจีนตัวใหญ่มากพกปืนสั้น

เป็นหญิงสาววัยสามสิบเอ็ดปีที่เป็นเจ้าของบ้าน ที่คุณระวีการแก้ววิจิตรไปคุยมาด้วยนะฮะเธอบอกว่าเธอเพิ่งมาซื้อบ้านอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ได้สองเดือน ก็อยู่ติดกับเพื่อนบ้านที่เป็นคนจีนในคลิปนั่นแหละ โดยเขามีภรรยาเป็นผู้หญิงคนไทย วันเกิดเหตุคือวันค่ะ อาทิตย์ที่ผ่านมาสิบพฤษภาคม วันนั้นครอบครัวของเธอเดินทาง

พอรอปภมาเรียก ก็ให้น้องสาวไปขยับรถให้แต่โดยดี
ก็เป็นจังหวะเดียวกับที่ตอนนั้นเพื่อนบ้านชาวจีนเนี่ยขับรถมาถึงพอดีแล้วรถกระจกลงแล้วก็ถามไปที่แม่ของเธอที่มายืนดูว่ามีอะไร
เขาคงพูดไทยได้นิดหน่อย แม่ของเธอก็เลยตอบกลับไปด้วยคำพูดเดียวกันว่าแล้วมีอะไร ประมาณอย่างนี้อันนี้เธอบอกกับเรานะฮะ
พอตอบกันเท่านี้เธอบอกว่าชายชาวจีนเนี่ยปรีเข้ามาเลย ลงจากรถปรีเข้ามาต่อยหน้าแม่เธอเลย นะฮะ
แล้วก็เธอก็เลยเรียกพ่อกับลูกให้มาช่วย นะแม่เธอก็เลยเรียกพ่อกับลูกๆให้มาช่วย
จากนั้นเหตุการณ์ก็เป็นไปตามคลิป เธอยืนยันว่าแม่เธอถูกต่อยก่อนแม่ก็เลยเรียกพ่อกับลูกๆให้มาช่วยแล้วก็ชุลมุนวุ่นวาย
ซึ่งพวกเธอสู้แรงชาวจีนไม่ไหวเพราะเขาเป็นผู้ชายตัวใหญ่มากสองคน ฝั่งเธอมีแค่พ่อเป็นผู้ชายที่เหลือก็เป็นแม่กับลูกผู้หญิงหมด
แล้วก็ยังมีพ่อของชายชาวจีนเนี่ยที่ตามมาสมทบนะฮะเขาเป็นสองคนพ่อลูก และเข้ามาหยิบหมวกกันน็อกในบ้านของเธอด้วยนะ
เพราะว่าตอนที่ชุลมุนวุ่นวายเนี่ยมันล้ำมาในฝั่งบ้านของเธอด้วยหยิบหมวกกันน็อกในบ้านเธอฟาดพ่อเธอจนล้มไปกับพื้น
แล้วผู้ชายชาวจีนยังเหยียบแขนซ้ายและใช้เท้ากระแทกกระทืบแขนจนพ่อของเธอเนี่ยหัวไหล่หลุด
นำซ้ำยังไปหยิบถังขยะมาทุ่มใส่หน้ารถน้องสาวเธอจนกระจกหน้ารถแตก
โอ้โหนี่ไง นี่กระเป๋าเดินทางมั้ง ถังขยะ นี่ฮะ เนี่ย หลังเกิดเหตุเธอก็ถ่ายคลิปเอาไว้อีกนะ
แล้วก็ยังเตะรถอีกเตะจนรถบุบอะเธอบอก เธอบอกว่าตอนนี้แม่ของเธอเนี่ยอาการระบมไปทั้งตัว ค่ะ
ทั้งศีรษะแขนแล้วก็ใบหน้า ส่วนพ่อหัวไหล่ซ้ายหลุด สันจมูก ใบหูด้านซ้าย ก็ฟกช้ำเป็นแผล
เล็บนิ้วโป้งเท้าซ้ายก็แตก รถยนต์ของน้องสาวเธอกระจกหน้ารถแตกแล้วก็บุบรอบคันเพราะถูกเตะถูกถีบ
หญิงผู้เสียหายที่เป็นเจ้าของบ้านบอกด้วยว่าหลังเกิดเรื่องมีกระแสแง่ลบกล่าวหาว่าตลอดสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ย
ที่เธอเข้ามาอยู่บ้านหลังเนี้ยเธอชอบจอดรถล้ำหน้าบ้านเพื่อน นะล้ำหน้าบ้านของเพื่อนบ้านเธอยอมรับว่า อันนี้ใช่ แต่มันเป็นช่วงที่เธอมาอยู่ใหม่ๆแล้วช่างเนี่ยต้องมาต่อเติมบ้านทีนี้เวลาช่างเขามาเนี่ยเขามาจอดรถมันก็เลยไปล้ำหน้าบ้านเพื่อนบ้านแต่เธอก็แจ้งผู้ดูแลหมู่บ้านให้ทราบทุกครั้ง เวลาจะมีช่าง ค่ะ
เข้ามาทีเนี้ยเพื่อนบ้านก็แบบชอบว่าบ้านเธอว่าชอบจอดรถไปล้ำหน้าบ้านชาวบ้านเขาเธอมองว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยส่วนตัวในมุมของบ้านเธอก็มีส่วนผิดเพราะว่ารถน้องสาวไปจอดล้ำหน้าบ้านของอีกฝั่งหนึ่งเขาแต่มันก็ไม่ควรจบลงด้วยความรุนแรงแบบนี้เพราะว่าตอนนั้นต่างฝ่ายต่างก็ระงับอารมณ์กันไม่ได้ทั้งคู่นะแต่ก็ไม่ควรมาทำร้ายกันแบบนี้หลังจากนี้
ทางผู้ดูแลหมู่บ้านจะเรียกให้ไปเจรจาทำความเข้าใจกันทั้งสองฝ่าย ฝ่ายเธอก็พร้อมนะ แต่ก็อยากให้ฝั่งบ้านคนจีนเนี่ย เปิดใจรับฟังฝั่งเธอบ้าง ค่ะ ก็ล้ำเส้นบ้านเขาไปจริงๆค่ะล้ำไป ใช่ค่ะ นิดนึง เออแล้วหลังจากนั้นเนี่ยยามก็มาแจ้ง รปภ ใช่ค่ะ เขากลับเข้ามาพอดีมาจอดข้างๆเขากดกระจกลงกดกระจกลงแล้วก็มีการปะทะคารมกันนะจุด
ประตูออกมาแล้วก็วิ่งเข้ามาในบ้านหนูพุ่งใส่คุณแม่หนูแล้วก็เริ่มเหตุการณ์ก็เริ่มนะ
หนูกับคนข้างบ้านชาวจีน
ไม่เคยคุยกันสักประโยคเดียว

หนูย้ายมาสองเดือนนะคะ

ก็จะมีช่างหลายทีมเข้ามาทำ

เคยมีครั้งที่เขาเคยเรียกเอาหนูออกไป

กวักมือเข้ามาแล้วก็มาชี้ให้ดูว่า

เราจะยอมรับในณจุดนี้เนาะ
หลังจากนี้ก็ไม่อยากให้แบบมากระทบกระทั่งกัน
คนไทยอะ ใช้เงินจัดการเดี๋ยวก็ เออ

แล้วตอนนี้มันเป็นการปะทะคารมแล้วอะพี่

ขณะเดียวกันนะคะวันนี้มีลูกบ้านรายหนึ่งค่ะ
ให้ข้อมูลกับเราว่าตลอดสองเดือนที่ผ่านมา
ก็จะเห็นบ้านคนไทยจอดรถขวางจอดล้ำไปที่บ้านคนจีนอยู่บ่อย
แล้วเดี๋ยวเขาจะให้ดูภาพนี้ค่ะครับ
เขาบอกมีภาพให้ดูด้วยว่าล้ำแบบนี้จริงแล้วก็ล้ำแบบนี้บ่อย
นอกจากจอดรถล้ำแล้วเนี่ยนะคะ
ลูกบ้านรายนี้บอกว่าบ้านคนไทยอะทำประตูรั้วบ้านล้ำไปในพื้นที่ส่วนกลางด้วย
มันยื่นออกไปอีกยื่นจากเขตปูนของรั้วบ้าน

มันเกินไปถึงถนนที่เป็นสวนสาธารณะ

ก็เหมือนกับว่าเนื้อที่ตัวเองเวลาจอดรถจะได้มีความยาวมากขึ้น

วันนั้นนะคะหลังเกิดเหตุประมาณสี่โมงกว่าก็มีคลิปวงจรปิดของบ้านหลังหนึ่งบันทึกเสียงจากบ้านคนไทย
ที่มีการอ้างถึงตำรวจนายหนึ่ง
จากนั้นช่วงสองทุ่มกว่า
วงจรปิดตัวเดิมจับภาพเห็นช่วงที่หน้าบ้านคนไทยมีกลุ่มชายสามคนมายืนคุยกัน

แล้วก็ตัวเขาเองอะวันเกิดเหตุอะ เอานักเลงมา

ก็กลายเป็นว่าคนจีนรุนแรง แต่ไม่เลยคนไทยเปิดก่อน ค่ะ คนไทยก็ผลักคนจีนก่อน

ต่อมาเขาค่อนข้างกลางแล้วก็ชอบจัดปาร์ตี้คือไม่รู้ไม่แน่ใจว่าอารมณ์
มาก และกลายเป็นว่าเข้ามาก็ไม่แลกบัตร ก็มากะกับยามว่าคุณต้องแลกบัตรอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เข้ามาเสร็จปั๊บ ค่ะ
ของบ้านเลยด้วยซ้ำเขาก็มีปัญหากันมา
เพราะฉะนั้นในมุมของลูกบ้านคนอื่นที่ให้ข้อมูลกับเราเนี่ย
ตามคลิปที่เขาโพสต์ครั้งแรกแล้วบอกว่าคนจีนสองคนเนี่ยเป็นพวกใช้ความรุนแรงมีอิทธิพลพกปืนมีตำรวจไทยเป็นแบ็คอะไรเนี่ย มันก็อาจจะไม่ใช่แล้ว
อืม นั่นน่ะสิ ครับ ทีมข่าวก็เลยติดต่อไปที่นิติบุคคลนะคะ ครับ ที่ดูแลหมู่บ้านนะคะ
ก็ขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดช่วงที่เกิดเหตุนะคะ
อืม นี่ฮะอีกมุมหนึ่ง

ใช่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ
เหนือจากคลิปแรกภาพแรกที่เราเล่าข่าวไปตั้งแต่เมื่อวาน
ทีนี้ค่ะ เราไปคุยกับชายชาวจีนที่เป็นเพื่อนบ้าน แล้วก็มีภรรยาด้วยนะคะ ครับ

จะได้ได้รับข้อมูลจากสองฝั่งแบบชัดๆทางฝั่งของชาวจีนเนี่ย
เขายอมรับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนั้นเขาโมโห
เพราะว่าหลังจากที่อีกฝ่ายขยับรถให้ เขามีท่าทีไม่พอใจอะ
แล้วก็พูดเรื่องถังขยะหน้าบ้าน
คู่กรณีมีปัญหาเรื่องของการจอดรถล้ำไปที่บ้านเขาบ่อยมาก
เคยไปคุยกับเจ้าของบ้านแล้ว ว่ามีพ่ออายุเยอะอายุหกสิบสามป่วยเป็นโรคหัวใจ
มีลูกเล็กต้องเข้าออกโรงพยาบาลอย่าจอดรถล้ำมาหน้าบ้านเขาได้ไหม
ชายชาวจีนคนนี้บอกว่าไปคุยแล้วนะเคยคุยแล้ว
แต่เพื่อนบ้านคนนี้ก็ยังจอดรถล้ำเหมือนเดิม
แล้วก็ที่ปลาถังขยะใส่รถเนี่ย ก็ได้บอกกับตำรวจสภ.ท่าข้ามไปแล้วว่าพร้อมชดใช้ค่าเสียหายให้ทั้งหมด
คู่กรณีอีกฝ่ายอ้างว่าตัวคนจีนคนนี้รู้จักกับตำรวจในพื้นที่
ชายชาวจีนคนนี้บอกว่าผมก็เป็นแค่ชายชาวต่างชาติธรรมดาธรรมดาคนนึง
ไม่ได้มีอิทธิพลอะไรไม่ได้อยากจะให้เกิดเรื่องแบบนี้แล้วก็พร้อมจะเจรจาค่ะ ยังไม่ได้จอดหน้าบ้านเขา

มาช่วยบอกเขาเลื่อนรถลงเลื่อนรถถอยไปในช่วงเวลาที่ที่รถของผมผ่านหน้าบ้านเขาเนี่ย
เขาก็มีใส่คำหยาบคายที่ไม่สุภาพรุนแรง
ถึงแม้ว่าผมไม่รู้ภาษาไทยผมแต่ผมก็พอฟังเข้าใจบ้าง
แล้วแฟนผมเป็นคนไทยเนี่ยเขาก็รู้ ก็ทำให้ผมอารมณ์ขึ้นมาอีก อืม อ่า

เขารู้ว่าโกรธน่ะไม่ดี
คือตีกันทะเลาะวิวาทไม่ดี ผมผมขอโทษครับ
ส่วนรอปภหญิงที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับรอปภหมู่บ้านบอกกับทีมข่าวของเรานะครับ
ว่าเธอเนี่ยได้มาแจ้งให้บ้านคนไทยเนี่ยขยับรถแต่ตอนนั้นบ้านคนไทยก็ลักษณะไม่พอใจ
แล้วมีการพูดใส่อีกฝ่ายหนึ่งก็คือบ้านคนจีนเกี่ยวกับเรื่องถังขยะอาจจะเป็นลักษณะถังขยะก็จะ

ก็เลยเป็นเหตุให้มีปัญหากันตอนนั้นเธอพยายามห้ามกันแล้วแต่สถานการณ์รุนแรงขึ้นเรื่อยก็เลยต้องแจ้งตำรวจให้มาระงับเหตุ แต่ว่ารอปภหมู่บ้าน บอกกับเรานะครับว่า ลูกบ้านในหมู่บ้านเนี่ยมักจะร้องเรียนบ้านของผู้หญิงคนไทยคนนี้
เรื่องจอดรถ ล้ำที่ชาวบ้านเขาเป็นประจำแล้วก็ยังต่อเติมบ้านล้ำพื้นที่ส่วนกลางมา

โทรไปทางเบอร์ตำรวจให้ตำรวจมา ค่ะ ให้ตำรวจมาเลย มาเลย อืม
แล้วหนูพยายามห้ามก่อนแล้วไหมหรือตะโกนหรือพูดแล้วไหม
ก็พยายามห้ามอะค่ะช่วยช่วยกันคือดึงออกมาคือว่าอีกฝั่งหนึ่งเขาเยอะกว่า
ที่ผ่านมาเนี่ยปัญหาเรื่องที่จอดรถมันมีบ่อยไหม
บ้านเขาบ่อยค่ะ แล้วก็มีผู้มาติดต่อบ่อย บ้านจีนไม่มีค่ะผู้มาติดต่อ
ก็หนูก็อยากให้ให้จอดรถหน้าบ้านตัวเองไม่ให้ล้ำไปบ้านคนอื่นแล้ว
ตามในซอยตามอะไรก็คือไม่ให้จอดค่ะ อ่าฝั่งเจ้าของบ้านคนไทยนี่
มาอยู่ไม่กี่เดือนนะฮะเบื้องต้นทางตำรวจสพท่าข้าม
บอกว่าได้ข้อมูลหลักฐานหมดแล้วภาพวงจรปิดก็ได้หมดแล้วนะครับ
เบื้องต้นสอบปากคำเจ้าของบ้านทั้งสองฝ่ายไปแล้ว เดี๋ยวจะนัดให้มาเจรจากลายเกลี่ยกันอีกทีนึงนะครับ
ส่วนนิติบุคคลก็จะเชิญทั้งสองบ้านมาพูดคุยตกลงทำความเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่ง
โดยเฉพาะกฎระเบียบของหมู่บ้าน เพราะว่ายังไงซะสองบ้านนี้
เขาก็ต้องอยู่เป็นเพื่อนบ้านติดกันเนี่ยแหละ ถ้าไม่ย้ายหนีกันไปซะก่อน ครับ ถูกใช่ค่ะ นะ